เลย ไม่ได้เลย ก็ไม่ต้องคุยกันแล้วครับ

คำสาบานร่างร่างเองเลยเหรอคะ ครับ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

ขอบคุณขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณขอบ
คุณครับขอบคุณครับ เหรอ ครับขอบคุณขอบคุณครับมาไกลเลยขอบ
คำคำสาบานนี่จะเป็นประมาณไหนคะคุณลุง ก็ประมาณว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินนะเดี๋ยวได้ยิน
เดี๋ยวผมจะอ่านเดี๋ยวผมจะอ่านเสียงดังเลย
ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่ที่เดียว นิดนึงนิดนึงได้ไหมคะ
ครั้งเดียวเลยดีกว่า ครั้งเดียวเลยดีกว่า ศาลหลักเมืองถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คู่บ้านคู่เมืองของเมืองกาญจน์ตรงเนี้ยจะเขาบอกว่าถ้าถ้าพูดไม่จริงเนี่ยจะเป็น
อันเป็นไปตรงนี้กลัวไหม ไม่กลัวไม่กลัวดีดีดีดีดีเลย
ดีเลยผมอยากให้เป็นจริงนะผมอยากให้เป็นจริงๆอย่างอย่างที่คำสาบาน
ที่ผมจะสาบานต่อไปนี้เลยดีกว่านะ ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่ผมสาบานต่อไปเนี้ย
ถ้าผมผิดผมถูกยังไงเนี่ยให้มันเป็นตามคำสาบานของผมเลยดีกว่าอย่างนั้นนะ
เมื่อคืนมีฝันมีอะไรไหม สบายดี ไม่มีไม่มีครับ นอนสบายดีนอนสบายดี
โอเคนะไปไป ไปไป เยี่ยม
มาไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ให้โจ้เดี๋ยวตรงนี้ก็
คุณ ลุงวิชาครับ ลุงวิชาครับ โชว์โชว์โชว์โชว์ อันนี้คุณลุงจะลงทำสาบานมาจากไหนครับ ว่าเป็นทั้งตระกูลเราเลยไหมคะที่มา คุณลุงเคยมาสาบานที่นี่ไหม เอ่อ คำว่า
คุณลุงขอพูดดังนิดนึงนะคะครับครับ
ได้เลยครับได้ยินได้ยินได้ยินทั้งหมด
จะถือได้ไหม ได้ใช่ไหม เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้แม่เออ มามา ไหนอะ เอาเลยครับ

โตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี
โลเม ภูมิเทวานา
ทีปะปูปะจา
ปผัง สักการะ
วันทนัง สูปะ
ยัญชนะสัมปันนัง

กังวลัง เต
ตุมเห อานุรักขันตุ อาโล ขอถวายเครื่องสังเวย และสิ่งต่างๆ
แด่องค์พระบารมี องค์พระหลักเมือง และเทพเทพารักษ์ที่สถิตที่สถิตอยู่ณ ที่นี้
จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า ปราศจากโรคาพยาธิและจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญ

นายจรูญวิมูล ขอสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก และขอสาบานต่อหน้า ศาลหลักเมือง
จังหวัดกาญจนบุรีว่า ในฐานะที่ ข้าเคยรับใช้แผ่นดินไทย ด้วยความซื่อสัตย์และซื่อตรง
หากข้าไปขโมยลอตเตอรี่ใครมา อย่างที่ถูกกล่าวหาจริง ขอให้ข้าไม่ตายดี
ครอบครัว ญาติพี่น้องฉิบหาย วายป่วง ลูกหลานสาปแช่งให้ชีวิตล่มจม
มีแต่ความหายนะไปตลอดชีวิต ไม่มีความสุข ทนทุกข์ทรมาน ตกนรกหมกไหม ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
ทั้งครอบครัว และขอให้ถูกสังคมประณามหยามเหยียด เป็นที่รังเกียจของคนในสังคม
รวมไปถึงอาชีพการงานของครอบครัวล่มจม
ไม่เจริญ หมดเนื้อหมดตัว
เปรียบได้ดังขอทานข้างถนน
ล้มป่วยทรมานไปทั้งตลอดชีวิต
แต่หากข้าพระเจ้า
กล่าวความจริงมาโดยตลอด
ไม่ได้ไปขโมยลอตเตอรี่ใครมา
และเป็นผู้โดนรังแกอย่างที่เกิดขึ้น
ขอให้ข้าประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน
เอาชนะหมู่มารได้โดยเร็ว
ความสุข ความเจริญทั้งหลายทั้งปวง
สุขภาพแข็งแรง อาชีพการงานเจริญรุ่งเรือง

จงบังเกิดขึ้นแก่ข้า ครอบครัว ลูกหลาน ญาติมิตร
ญาติมิตรสหายทุกคนและประชาชนทุกๆคน
ที่เป็นกำลังใจให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด

หากผู้ที่มากล่าวอ้างว่า

ที่ไม่ได้รู้เห็นถึงการซื้อลอตเตอรี่
หมายเลขห้าสามสามเจ็ด
แต่กลับมาเป็นพยานว่าเห็น
ให้กับผู้ที่อ้างว่า

พเจ้าไปเจรจาที่บ้านพัก ถ้าหากมีเจตนาไม่บริสุทธิ์
รวมไปถึงตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ กระทำการที่ไม่เป็นกลาง
กลั่นแกล้งข้าพเจ้า หรือแม้แต่ผู้ที่คิดร้าย
คิดทำลายข้าพเจ้า คิดกลั่นแกล้ง สร้างเรื่องโกหก
สร้างความเท็จ พยานเท็จต่างๆที่หวังผลประโยชน์ใน
ลอตเตอรี่ฉบับดังกล่าว หมายเลข ห้าสามสามเจ็ดหก
งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
ขอให้บุคคลเหล่านี้ไม่ตายดี ครอบครัว ญาติพี่น้องชิบหายวายป่วง
ลูกหลานสาปแช่ง ให้ชีวิตล่มจม เจอแต่ความหายนะไปตลอดชีวิต
ไม่มีความสุข ทนทุกข์ทรมานตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุด
ไม่ได้เกิดทางครอบครัว และขอให้ถูกสังคมประนามหยามเหยียด
เป็นที่รังเกียจของคนในสังคม รวมไปถึงอาชีพการงานของครอบครัว
ล้มจมไม่เจริญ หมดเนื้อหมดตัว เปรียบได้ดังขอทานข้างถนน
ล้มป่วยทรมานไปทั้งชีวิตสุดท้ายต้องล้มต้องจบชีวิตในคุก
แต่หากบุคคลที่ข้า กล่าวถึงเป็นคนที่พูดจริงมาโดยตลอด
เป็นคนบริสุทธิ์ไม่โกหก ไม่สร้างเรื่องเท็จ
ไม่ได้ช่วยเหลือ ไม่โกหกมดเท็จ ไม่ได้หวังผลประโยชน์
ทำงานและกระทำการอย่างถูกต้องตรงไปตรงมา
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จมีแต่ความสุขความเจริญ
ทั้งหลายทั้งปวง สุขภาพแข็งแรง อาชีพการงานรุ่งเรือง
ร่ำรวยเงินทอง จงบังเกิดแก่ครอบครัวลูกหลาน
ญาติพี่น้องมิตรสหายทุกคนของท่าน

ผม เดี๋ยวดอกไม้วางนู่นเลย อันนี้อันนี้พ่อเอานี่วางก่อนไป
เหรอ
ครับ
เดี๋ยวไปพร้อมกัน
กล่าวเพิ่มหน่อยก็แล้วกันนะครับ แล้วผมจะไม่ขอ ถอนคำสาบานโดยเด็ดขาด
ลุงคะลุงคะ
ยืนแล้วนะยืนแล้วนะ เดี๋ยวเนี่ยเวรกรรม ใช่ไหม รถที่แบบ เขาจะไปไหนต่อนะพี่แก เขาไปโรงพัก เออไปทำไมวะ ว้ายรถ
สบายใจ ได้
ค่ะ ที่ได้ทำตามที่ตั้งใจไว้นะ สบาย ค่ะ
ว่ามีมีเนื้อหาใจความว่ายังไงบ้าง ก็ตามตามตามตามที่นั้นเพราะมันยาว
ถ้าผมผมกล่าวคงไม่ไม่ทันไม่ไหวไม่ไหว
จำไม่จำไม่ได้จำไม่ไหว แต่แต่เบื้องต้นนี่คือยังไงบ้างคะ
ว่าใครพูดโกหกให้เป็นยังไงครับใช่เลยใครพูดโกหกก็ให้มัน
เป็นอย่างที่คำสาบานไปกันแล้วกัน ก็คือมีการสาปแช่งด้วยใช่ไหมครับ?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
ในท่อนหนึ่งของคำสาบานเนี่ยคุณลุงมีคุณลุงบอกว่ามีพูดถึงนายตำรวจที่เรียกคุณลุงไปคุยที่บ้าน
ครับใช่ครับ คุณลุงยังติดใจประเด็นนี้อยู่ไหมครับว่าเป็นเรื่องโกหกใน การสร้างขึ้นมาเนี่ยฮะครับ
ก็ ติดใจแน่นอนแน่นอนผมรู้อยู่แล้วว่ามันไม่จริงไง
ผมรู้อยู่แล้วในกระจายตัวเองเต็มๆเลยว่ามันไม่จริงอยู่แล้วอะ
ในท่อนที่พูดถึงเรื่องตำรวจที่เรียกไปเคลียร์ที่บ้านนะครับคุณลุงตอนนั้นเป็นยังไงครับ
อนุญาตเล่าย้อนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ ก็รู้อยู่แล้วมัน
ยังไงเขาก็ไม่เชื่อผมอยู่แล้ว เขาไปเชื่อฝั่งโน้นอยู่แล้ว
เขาเคลียร์กับคุณลุงว่าไงฮะ ก็ให้ผมยอมยอมไปแค่นั้นแหละก็
อย่างที่พูดมาทุกครั้งอย่างที่นะใช่อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ทุกครั้ง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาพูดกับผมอย่างนั้นนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจบหรือเปล่า
แม่ค้าค่ะเขาให้สัมภาษณ์ว่าที่คุณลุงมาสาบานอย่างเงี้ยเพราะเหมือนกับว่าหมดหนทางแล้วเลย
ไม่เป็นไรแล้วแต่เขาจะคิดกันแล้วกันนะ แล้วแต่เขาจะคิด
จริงๆมีอีกฝ่ายหนึ่งคือเจ๊เกียวเนี่ยรับคำท้าคุณลุงด้วยถูกไหมฮะ ผมว่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าดูดูดูในสื่อแล้วก็น่าจะน่าจะน่าจะ
ถ้าเขามาจริงๆครับคุณลุง คุยกันได้ไหมคะถ้าลุงถ้า ไม่ไม่ต้องคุยไปสาบานตามที่
เออไปสาบานเลย ถ้าถ้าคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วก็ อ่า
ไปสาบานเลย ไปสาบานเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะยืนฟัง สาบานคู่เลยนะ
อ่าแล้วถ้าสมมติว่าไม่มาคุณลุงมองว่าไงครับวันนี้
อันนั้นก็เรื่องของเขา เรื่องเขาเรื่องเขา ระหว่างที่สาบานเมื่อกี้คุณลุงพอพบเห็นกลุ่มแม่ค้าหรือมีใคร
ไม่ได้มองไม่ได้มองใครเลยนะผมไม่ได้มองใครเลย
วันนี้ถ้ามีกลุ่มแม่ค้าหรือพยานของพยานของฝ่ายครูปรีชามาด้วย อาจจะฟังอยู่คุณลุงอยากจะบอกอะไรเขาไหมฮะ
ก็ คงไม่พูดอะไรมากแล้วเพราะผมซื้อมาจริงๆผมเป็นคนบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ใจ รู้อยู่แล้วว่าใครทำอะไรในใจผมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าใครทำอะไร
ถึงขณะนี้แล้วคุณลุงพอจดจำได้ไหมว่ายังว่าซื้อมาจากที่ไหนอะครับ
ได้ทำไมจะจำไม่ได้แล้วมีเรื่องขนาดนี้แล้วโอ้โหยิ่งจำนะได้ยิ่งดีเลย

ไม่ได้แม่ค้านี่ผมจำไม่ได้มาโดยตลอดอยู่แล้วผมจำไม่ได้จริง
คุณลุงพูดในเรื่องของคดีความตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ ติดต่อเราไป อันนี้อันนี้ต้องให้อืมต้องให้ทนายแล้วต้องให้ทนาย
ขอบคุณมากๆอ่า ผมไม่รู้เลยก็ขอขอบคุณเขา

คุณ ค่ะ คุณลุงการใช้ชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ออกไปไหนมาไหนมีคนเข้ามาคุยกับเราถาม
ข้อเท็จจริงมากน้อยแค่ไหนครับ ก็ดูแลก็

แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาหวังดีหรือว่า

ตอนนี้เจ๊เกียวมาแล้วคุณลุงจะ ไปฟัง ด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่ต้องไม่ต้อง

พอดีเราทำเราทำคำสาบาน